ในช่วงของปลายเดือนนี้จะมีการประชุมของกระทรวงคมนาคม
เพื่อปรับลดค่าโดยสารทั้งระบบเลย
ก็น่าจะเป็นผลงานของรัฐมนตรีใหม่

ติดตามกันหน่อยว่าเขาจะลดอะไรกันบ้างคุณผู้ชมนะฮะ

หรือว่าขอสมกมีการประกาศปรับขึ้นเรื่องของค่าโดยสารเป็นบัตรนะฮะ
เป็นการปรับขึ้นค่าโดยสารรถโดยสารประจำทางแบบรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือน
โดยปรับราคาตัวแบบเดิมเป็นการปรับราคาตัวเป็นรายสัปดาห์
รถโดยสารธรรมดาราคาเดิมหนึ่งร้อยบาทก็เพิ่มไปยี่สิบบาทเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
ส่วนรถโดยสารปรับอากาศจาก สองร้อย ก็เป็น สองร้อยห้าสิบห้า บาทต่อใบ
ส่วนเรื่องของการปรับราคาตั๋วรายเดือนเนี่ยรถโดยสารธรรมดานะฮะจากเดิมเนี่ยสี่ร้อยก็จะเพิ่มเป็น สี่ร้อยแปดสิบ นะ
ตามที่ปรากฏบนหน้าจอส่วนรถแอร์รถปรับอากาศแปดร้อยก็เป็น หนึ่งพัน กับยี่สิบ บาท
โดยจะเริ่มหนึ่งสิงหาคมนี้เป็นต้นไป
ขณะที่นายจิมรุษวิสานจิตรองประหลัดกระทรวงคมนาคม
บอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้สามสิบกรกฎาคม
คณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกกลางจะนัดประชุมกันด่วนเลย
เพื่อพิจารณาแนวทางการปรับลดค่าโดยสารทั้งระบบ
หลังจากที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง

ว่าการกระทรวงคมนาคมคนใหม่นะฮะ
ซึ่งขอสมกรเองก็อยู่ระหว่างการจัดทำแผน
ที่จะมีลักษณะเป็นการหามรือแล้วก็ทางเลือก
ส่วนบขศก็จะมีการปรับลดค่าโดยสาร
ทำผ่านกลไกของคณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกกลางเช่นเดียวกัน
ถ้าเกิดว่าได้ข้อสรุปเองก็จะพร้อมดำเนินการตามมติของที่ประชุมนะครับ

เราก็ต้องรอเรื่องของค่ารถไฟฟ้าด้วย
ว่าจะปรับลดเป็น สิบห้า บาทตลอดสายได้หรือไม่อย่างไร